กลับมาช่วงนี้สองคนพร้อมใจกัน

จะพาไปรู้จักกับอาชีพนี้อมยิ้มโบราณ

เป็นการปั้นมาจากน้ำตาลปั้นนั่นเอง

ที่แบบว่ามีสีสันเป็นลวดลายเป็นนกแก้วเป็นลิงเป็นอะไรสมัยก่อนที่เคยเห็น

กับไม้ตามงานวัดต่างมีสีสันน่ารับประทานอีกด้วย

พามาที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
พามาดูอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่ปัจจุบันนี้แทบไม่มีให้เห็นแล้ว

ซึ่งเป็นของเจ้าเดียวแล้วก็เจ้าสุดท้ายที่เกาะเกร็ดแห่งนี้นะคะ
นั่นก็คือร้านของพี่สัญชาตินั่นเองค่ะ

อมยิ้มโบราณหลากหลายแบบหน้าตาสวยงามสีสันสดใส
นี่คือขนมน้ำตาลปั้นเจ้าสุดท้ายแห่งก่อเกร็ดค่ะ
เป็นร้านของพี่สัญชาติสุขสันติอายุ สามสิบเก้า ปี
สืบทอดอาชีพมาจากพี่ชาย
และที่เห็นลีลาการปั้นคล่องแคล่วแบบนี้
เพราะขายมานานเกือบ ยี่สิบ ปี
ทนร้อนทนฝนเพราะอยากเห็นรอยยิ้มของเด็กๆ
คือผมชอบในชีวิตแบบอยู่กับเด็กนะครับ

มันจะสดชื่นดีมันมีความสนุกสนานกับเด็ก

อีกอย่างหนึ่งมันเป็นงานไอเดียของตัวเองด้วยครับ
กว่าจะปั้นให้ออกมาเป็นรูปต่างไม่ใช่ง่ายนะคะ
ต้องอาศัยความชำนาญและความละเอียด

จึงจะสามารถสร้างสรรค์น้ำตาลให้ออกมาได้อย่างสวยงามชวนซื้อ
มังกรอย่างนี้ครับลิงกับต้นมะพร้าว ครับจะยาก
แล้วอีกอย่างก็คือรูปแบบคือตามกระแสนะครับ
อย่างช่วงนี้อะไรดังแต่ก่อน งูดัง ก็ปั้นงู
แต่ตอนนี้โปเกมอนดังต้องปั้นตามกระแส
มันต้องมีไอเดียต่อต่อยุคต่อรัฐสมัยอะไรประมาณ
สีสันของน้ำตาลทั้งสามสี
สีเขียวสีแดงและสีเหลืองอ่อน
ถูกปั้นขึ้นรูปเป็นเนื้อเดียวกันอย่างสวยงาม
ดึงดูดใจให้เด็กหลายคน
เป็นต้องอ้อนคุณพ่อคุณแม่ให้พามาเลือกซื้ออย่างเพลิดเพลิน
บางคนเห็นแล้วอยากจะปั้นด้วยแต่ดูจะยากเกินไป
งั้นขอลองเป่าน้ำตาลให้เป็นลูกโป่ง
แม่ดูสนุกสนานชอบใจทีเดียวค่
อันนี้ลูกเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ก็น่าจะชอบนะคะเขาก็ตื่นเต้นเขาไม่เคยเห็นไง
ทำไมน้ำตาลมันปั้นได้ มันร้อนไหมอะไรอย่างนี้
ส่วนราคาเมื่อก่อนคิดตามความยากง่ายของการปั้นค่ะ
เริ่มต้นที่ ห้า บาทถึง ยี่สิบ บาท
แต่ปัจจุบันขายราคาเดียวคือ ยี่สิบ บาท

ไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์ตัวการ์ตูน
หรือจะเป็นข้อความแบบนี้ก็จัดให้
แม้จะเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยทำกำไรแต่สำหรับพี่สัญชาติแล้ว
แค่ได้เห็นเด็กๆมีความสุขกับอมยิ้มโบราณ
ก็ทำให้มีกำลังใจในการปั้นน้ำตาลขายต่อไปแล้วล่ะค่ะ

เพื่อให้คุณพี่สุชาติได้ต่อสู้ชีวิตต่อไปนะคะ

ซึ่งแบบปัจจุบันนี้มันหาทานได้ยากแล้วเนาะ
คือมันเป็นต้องใช้ศิลปะด้วยนะ
เพราะว่าเจ้าน้ำตาลปั้นเนี่ยนะมันต้องปั้นตอนร้อน
แล้วพอปั้นเสร็จพอมันเย็นแล้วเนี่ย
มันจะแข็งตัวเป็นรูปลักษณ์อย่างที่เห็นนี่แหละ

เด็กชื่นชอบแน่นอนด้วยสีสันแล้วก็รูปร่างต่าง
เด็กเห็นแล้วเนี่ยเอาไปทาน

อมก่อนนะแล้วก็ค่อยทานกันไปทีละนิดนะคะ

ไม่งั้นฟันผูไม่รู้นะ

เรื่องต่อไปคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูอาชีพคนขาย
คนเลี้ยงดีกว่าคนเลี้ยงไก่ไข่ค่ะ

คือปกติแล้วเราก็เคยเห็นว่าเขาเปิดเพลงให้ไก่ฟัง
เพื่อที่จะให้ไก่อารมณ์ดีแล้วก็ออกไข่ได้เยอะขึ้น
ซึ่งเพลงที่เปิดเนี่ยไม่ใช่เพลงสตริงเพลงลูกทุ่งเพลงฝรั่งอะไรต่าง

คุณผู้ชมน่าจะม่วนกันแน่นอนไปฟัง

เมื่อกี้เสียงดิฉันกำลังอินกับเพลงอยู่

คือเสียงเพลงกันตรึมพื้นบ้านที่ได้ยินนี้นะคะ

โดยใช้ภาษาเขมรสุรินในการร้องแล้วก็ขับกล่อมให้กับไก่กว่า
ของชาวชุมชนศรีบัวรายตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ที่ชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันชื่ออะไรคะ ชื่อที่กินขาด
ชื่อยาวมากใช่ไหม ชื่อยาวมากจริงคือชาวบ้านเขารวมตัวกันตั้งขึ้นด้วยงบประมาณในโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงตำบลละห้าล้านบาทนั่นเอง
นางรุ่งรัฐมณีสดอายุ สามสิบห้า ปีค่ะกรรมการฝ่ายบัญชีของโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่นะคะ
เขาบอกว่าการเลือกเพลงกันตรึมร็อกให้ไก่ฟังเนื่องมาจากว่าชาวบ้านเนี่ยเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมคะ
เป็นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน แล้วก็มีการรวมตัวกันทั้งเด็กๆแล้วก็ผู้ที่มาดูแลโรงเรือนไก่
แล้วก็จะได้ฟังแล้วก็มีการเต้นรำเพื่อคลายเครียดกันไปด้วย
สำคัญเลยนะคะไก่จะได้อารมณ์ดีโดย
จะมีการเปิดเปิดเพลงให้ฟังกันแบบทั้งวันทั้งคืนเลยแล้วก็ทำ
สามารถออกไข่ได้ดีกว่าเดิมด้วยซึ่ง
ไข่จะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีไข่แดงเป็นแฝดด้วยนะคะจากวันละหนึ่งร้อย
ดสิบถึงสองร้อยสิบ ฟองหลังจากที่เปิดเพลงกันตึมร็อกให้ฟังกันแล้วนะคะไก่
สามารถออกไข่ได้ถึงวันละหกร้อยฟองค่ะ โอ้โห เราก็จะได้ไข่ที่อารมณ์ดีอะค่ะ เหมือนเราเลี้ยงลูก เหมือนเรากำลัง
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะการเปิดเพลงให้กับไก่หมูหรือว่าวัวฟังเนี่ยนะ
โดยเฉพาะในต่างประเทศผมเคยดูสารคดีของญี่ปุ่นเขาเปิดเพลงให้หมูที่เขาเลี้ยงฟัง
เขาบอกว่าเนื้อมันจะออกมาดีหมูแล้วก็ ประมาณนั้นแหละ หมูสุขภาพดี สุขภาพจิตดี
จริงแล้วก็คล้ายกันแหละคุณผู้ชม
สำหรับไข่ไก่ที่ได้นี้นะคะจะมีการส่งขายให้เฉพาะกรรมการหมู่บ้าน
ทั้งสามสิบสองชุมชนในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์
โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ
เพื่อให้ชุมชนนำไปขายให้กับประชาชนที่มีรายได้น้อยเท่านั้น
เพราะว่าต้องการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยมากกว่านั่นเอง
โดยโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่แห่งนี้
ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเด็กในชุมชน
ได้ใช้เวลาว่างในการช่วยกันเก็บไข่ไก่
แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการเลี้ยงไก่ไข่อีกด้วย
ตกลงแล้วดิฉันสงสัยอีกอย่างหนึ่ง

ไก่เกิดก่อนไข่หรือว่าไข่เกิดก่อนไก่

เก็บไข่ไก่เพื่อไปเลี้ยงไก่ไข่

แต่อย่างหนึ่งที่โอ้โหสุดยอดมากก็คือ

ผลมันได้เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
จาก สองร้อย กว่าฟองเป็น หกร้อย ฟอง

และประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียว

ใครอยากจะนำไปทำนำไปใช้ได้หมด
นะคะดิฉันจะไปรำแล้วค่ะไปต่อเลยค่ะ

เดี๋ยวจะพาไปนี่ครับที่จังหวัดมหาสารคาม
ที่นั่นเขามีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ไปดูกันหน่อย
ครับเขาเรียกว่าสะพานไม้แก่ดำครับ อื

โอ้โหแล้วได้รับความนิยมอย่างล้นหลามครับ

เป็นตลาดแห่งแรกของจังหวัดมหาสารคามนะครับ
เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่น
ภายใต้โครงการตลาดชุมชนเพื่อธุรกิจท้องถิ่น
โดยปรับภูมิทัศน์บริเวณหนองแก่ดำอำเภอแก่ดำ
ซึ่งมีสะพานไม้เก่าแก่เป็นเสน่ห์และแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง
ให้เป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าของเกษตรกรสินค้าโอท็อป
ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนั่นเอง
พร้อมกับมีการแสดงละครชุดตำนานเล่าขานถิ่นฐานอารยธรรม
ผู้บ่าวไทยบ้านผู้สาวนักขายสะพานไม้แก่ดำ

เป็นชื่อที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและความรักของคนหนุ่มสาวในอดีตนั่นเองครับ
รวมทั้งการแสดงพิเศษครั้งแรกบนสะพานไม้ข้ามหนองแก่ดำ นี่ไง
นี่แหละที่เห็นอยู่นี่แหละครับประกอบเพลงระบำจำปาสีค่ะ
สำหรับผู้ที่มาเที่ยวชมงานนะครับนอกจากจะได้เลือกสินค้าแล้วยังได้สัมผัสกับวิถี ที่ มีน้ำใจ
แล้วก็ความสวยงามของหนองแก่ดำรวมถึงสะพานไม้เก่าแก่และดอกบัวที่สวยงามอย่างใกล้ชิดในคราวเดียวกันอีกด้วยนะครับ
กันหน่อยตลาดต้องชมเนี่ยเปิดบริการทุกวันเสาร์ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปครับ
หากใครต้องการเที่ยวชมสะพานไม้และหนองแก่ดำสามารถไปได้ทุกวันนะครับคุณผู้ชมครับ
สะพานไม้แก่ดำเป็นสะพานไม้เก่าแก่อายุกว่า ห้าสิบ ปี
ใช้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน สิบห้า บ้านแก่ดำกับหมู่บ้าน สี่ บ้านหัวขัว
เดิมมีสภาพซุดเสริมคุณผู้ชมครับก็ได้รับการดูแลซ่อมแซมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเอง
แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
งามมากดิฉันเห็นภาพบรรยากาศนางรำสองร้อยคนบนสะพานยาวเหยียด
แบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจคุณผู้ชมก็สามารถไปเที่ยวชมกันได้นะค่ะ
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของตลอดข่าวในวันนี้แล้วนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ไลน์เข้ามาคุยกันกับทุกข้อความเลยนะ นะคะ
ทักไปบ้างไม่ได้ทักไปบ้างอย่าเพิ่งน้อยใจส่งมาหากันเยอะนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดี ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ